ภาพก็ต้องเฝ้าระวังกันด้วยโดยเฉพาะสาวลองคลำดูนะคะที่ท้องของเราเนี่ย
มีก้อนผิดปกติไหมรู้สึกแข็งยังไงหรือเปล่าเจ็บผิดปกติไหมนะคะ
เพราะว่ามีกรณีที่ผู้หญิงคนหนึ่งเนี่ยไปหาคุณหมอแล้วคุณหมอก็ตรวจดู
พบว่าเธอมีเนื้องอกนี่นะคะในมดลูกขนาดโอ้โหเท่ากับหัวเด็กกับคุณผู้ชม

มากอยู่ที่ท้องอะค่ะหมอบอกว่าเนี่ยไม่เคยเจอมาก่อนในรอบสิบห้าปีเลยใหญ่ขนาดนี้นะคะ
นายแพทย์อารักษ์วงวรชาติผู้อำนวยการโรงพยาบาลสิชนจังหวัดนครศรีธรรมราชเนี่ยแหละค่ะ
ท่านนี้ได้โพสต์ภาพแล้วก็เรื่องราวที่เกิดขึ้นนี้บอกว่ามีผู้หญิงรายหนึ่งอายุสามสิบแปดปี
มีลูกแล้วหนึ่งคนไม่เคยแท้งมีอาการปวดถ่วงท้องน้อยเนี่ยมานานกว่าหนึ่งปีละ ครับ
โดยเฉพาะเวลามีประจำเดือนก็จะปวดมากเลยนะคะคุณผู้ชมฟังแล้วก็สังเกตอาการตัวเองไปด้วยนะ
เขาบอกว่าแต่ละครั้งเนี่ยนะประจำเดือนก็มามากมาหลายวันด้วยบางรอบเดือนมามากกว่าเจ็ดวันอะ
วิธีการของเธอผู้นี้ก็คือกินยาคุมบ้างเป็นบางครั้งแล้วก็ยังคงมีอาการจุกเสียดแน่นท้องบ่อย
เวลามีอาการแบบนี้ก็ซื้อยามากินเองยาที่ทานก็เป็นพวกยาแก้ปวดยารักษาโรคกระเพาะอาหารบ้าง
เมื่ออาการดีขึ้นก็ผ่านไปไม่ได้ไปหาหมอทำซ้ำอยู่แบบนี้
จนเริ่มมีลักษณะอาการที่เรียกว่าปัสสาวะขัด ปัสสาวะบ่อย แล้วท้องเนี่ยก็ขยายโตขึ้นเรื่อย
เวลามีเพศสัมพันธ์ก็จะปวดท้องน้อยมากเธอเลยคิดว่าอยู่แบบนี้ไม่ได้ละ
ตัดสินใจไปหาหมอที่โรงพยาบาลสิชนนะคะ พอคุณหมอหมอสูเนี่ยแหละค่ะ
คลำหน้าท้องดูก็พบก้อนแข็งโตขึ้นมาก็เลยให้ไปอัลตราซาวน์ช่องท้อง
ใหญ่กว่าหัวทารกอีกนะคะ ซึ่งคุณหมอบอกว่าปกติแล้วเนี่ยนะคะ
ทีนี้ปกติมดลูกเรามัน ห้าถึงเจ็ด เซนก็จริงนะแต่ช่วงที่มีประจำเดือนขนาดอาจจะขยับขยายโตขึ้นได้อีกนิดหน่อย
ส่วนสาเหตุที่ทำให้เกิดเนื้องอกในมดลูกเนี่ยคุณหมอบอกยังไม่สามารถระบุได้แน่ชัด
แต่มีการตั้งข้อสังเกตว่าฮอร์โมนเพศหญิงทั้งเอสโตรเจนและโปรเจสเตอโรน
อาจจะส่งเสริมทำให้เกิดการเจริญเติบโตของเนื้องอกขึ้นมาได้
นะคะซึ่งเนื้องอกที่พบส่วนใหญ่ไม่ใช่เนื้อร้ายนะคะ
และก็ยังมีโอกาสน้อยที่จะกลายเป็นมะเร็ง
แต่หมอก็เตือนด้วยว่าอย่ากลัวเลยที่จะไปหาหมอน่ะ
อย่ากลัวเลยการตรวจภายใน
สาวหลายคนนะอาจจะแบบอุ๊ยกลัวเจ็บหรือเปล่ากลัวอันตรายหรือเปล่า

เพราะว่าถ้ารู้อาการตั้งแต่แรกรักษาตั้งแต่แรก
ก็จะได้ป้องกันไม่ให้มันลุกลามใหญ่โตไปนะคะ
คือส่วนใหญ่ที่เคยได้ยินมานะคนที่มีอาการเป็นเนื้องอกในมดลูกอะค่ะ
จะมีอาการปวดปัสสาวะบ่อย
เพราะว่าเนื้องอกมันใหญ่แล้วมันก็ไปโดนกระเพาะปัสสาวะ
ให้สังเกตอาการตัวเองดีถ้ามีความผิดปกติอะไรบางอย่าง
พบแพทย์ทันทีนะคะป้องกันไว้ก่อนนะ ครับ